เกิดขึ้นช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งคืนวันนี้นะคะ
เป็นเหตุแท็กซี่แทงกันตายในห้องเช่าค่ะ
แต่จะให้ไปดูภาพบรรยากาศ
ตอนที่ภรรยาของผู้เสียชีวิตไปเห็นศพของสามีก่อนนะคะ
ก่อนจะมาเล่าที่มาที่ไปและความคืบหน้าทางคดี
คือภรรยาเห็นร่างของสามีที่เสียชีวิตอยู่ในห้องเช่า

นี่ค่ะภรรยาของในหนุ่มสมบัติล่าอายุสี่สิบเจ็ดปีผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ร้องไห้อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
เธอบอกว่ารับไม่ได้จริง
คุยกับสามีแล้วสายตัดไป
หลังจากนั้นติดต่อสามีไม่ได้
และสามีกลายเป็นศพนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งคืนวานค่ะ
ตำรวจสนบังกอกใหญ่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุฆ่ากันตาย
ที่บ้านเลขที่ ห้าเก้าศูนย์ทับเก้า ถนนเพชรเกษมซอยสี่แยกสิบนะคะ

ก็มีการประสานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้น
แต่ละชั้นแบ่งเป็นห้องเช่าชั้นละสองห้องนะคะ
นี่คือจุดที่พบศพค่ะพบศพในหนุ่มคนนี้นะคะ
มีอาชีพขับแท็กซี่นะคะของสหกรณ์สหมิตรแท็กซี่
สภาพคือนอนหงายไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงยีนขาสั้น
ถูกฟันด้วยของมีคมที่ใบหน้าหลายแห่งเลยค่ะ
ถูกแทงเข้าที่ท้องแล้วก็ที่แขนซ้ายสิบกว่าแผลนะคะ
แล้วก็มีร่องรอยถูกตีเข้าที่ศีรษะด้วยผู้ก่อเหตุทิ้งไม้หน้าสามเอาไว้คุณผู้ชม
ครับยาวประมาณสองฟุตครึ่งเปื้อนเลือดด้วยค่ะ
อยู่บนร่างของผู้ตายเลยนะคะแล้วก็มีที่ประตูทางออกอาคารนะคะ
มีอีกหนึ่งนี่ค่ะก็รวบรวมไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
ชาวบ้านที่เช่าห้องพักอยู่ภายในอาคารเดียวกันให้ข้อมูลว่าในหนุ่มผู้ตายเนี่ยค่ะ
เช่าพักอาศัยอยู่ที่ห้องชั้นบนคือชั้นสอง อู่เนี่ยอยู่ท้ายซอย
ผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนขับแท็กซี่อู่เดียวกันนี่แหละครับ
นายรังสิตทฤษีอายุหกสิบสามก็อาศัยอยู่ที่ห้องเช่าตรงนี้
น่าจะอยู่ชั้นสี่เพราะว่านายรังสิตหลังเกิดเหตุหายตัวไปเลยอืม
คนที่ให้ข้อมูลบอกว่าที่ผ่านมาเห็นทั้งคู่นะคะทะเลาะกันบ่อยมากนะคะ
โดยเฉพาะช่วงที่ในหนุ่มเมา เหมือนกับว่าในหนุ่มเมา
แล้วไปหาเรื่องนายรังสิตอยู่ถึงห้องพักชั้นบนชั้นสี่เป็นประจำ
อันนี้คนที่เขาอยู่ที่พักเดียวกันเขาบอกนะ
เขาก็เลยบอกว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกันมันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนี้
คาดคิดว่าครั้งนี้นายรังสิตจะถึงขั้นโอ้โหแทงใส่ในหนุ่มจนเสียชีวิตนะคะ
เสียงทะเลาะกัน ครับ เหรอ แล้วเขาอยู่กันกี่คนตอนที่เกิดเหตุ ก็อยู่กันสองคนนะครับเพราะผมได้ยินเสียงเขาแค่สองคนนะครับ ครับ อยู่กันสองคน อืมแล้วปกติเขาดื่มเหล้าบ่อยไหม ก็อันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าผมเห็น
เขาทะเลาะกันอย่างเงี้ยครับบ่อยมาก ครับก็เดือนละครั้งหรือสองสามเดือนครั้งอย่างเงี้ย บ่อยมากเลยเหรอ
ตอนเกิดเหตุนี้เขาอยู่กันกี่คนอะ ก็สองคนเขานะอยู่กันสองคนครับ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
แล้วเขาทำอะไรกันอยู่ตอนที่เขาเกิดเหตุกันอะ ไม่รู้นะ
ผมก็ปิดล็อกห้องไว้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน
แต่ได้ยินเสียงพี่คนที่ตายขึ้นไปปุ๊บผมก็ล็อกห้องเลย
เพราะว่ารู้แล้วเขาจะมาซ้อมาเถียงกัน ผมก็ล็อกห้อง
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ค่ะ ไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะนางกันจวนโพธิสารอายุสี่สิบห้าปี ครับ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตกำลังเก็บของอยู่ในห้องสามีอะค่ะ ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เชื่อว่านายรังสิตนี่แหละ
เป็นคนก่อเหตุนะคะแล้วก็พาทีมข่าวของเราเดินตรวจสอบคราบเลือดจากชั้นสี่
ก็คือชั้นที่นายรังสิตพักอยู่ เนี่ยค่ะ มีคราบเลือดกระจายอยู่
ตามทางเดินหน้าห้องแบบนี้ ทั้งทางเดินหน้าห้องบันไดราวจับบันได
คล้ายกับว่าสามีของเธอถูกแทงจากชั้นสี่ แล้วพยายามหนีตายลงมาจากชั้นสี่
ช่วงชั้นสามมีคราบเลือดที่ฝาผนังด้วยนะคะ
รวมถึงที่ราวบันได และที่พื้น ภรรยาก็เลยบอกว่าโอ้โห
พอเห็นคราบเลือดจุดต่างต่างแบบนี้เนี่ยนะครับก็นึกภาพว่าโอ้โห
สามีของเธอคงหนีตายแบบทรมานก็ยิ่งทำใจไม่ได้นะคะ
แล้วเธอบอกว่าขณะเกิดเหตุเธอคุยโทรศัพท์กับสามีอยู่เลย
สามีบอกเธอว่าต้องเคลียร์ปัญหากับนายรังสิต จากนั้นก็ได้ยินเสียงโต้เถียงด่าทอกัน เธอบอกว่าเธอพยายามห้ามสามีค่ะเพราะสามีเดินขึ้นไปมือเปล่า
ไม่ได้ถืออะไรขึ้นไปเลยก็กลัวว่าสามีจะถูกทำร้าย
คุยคุยคุยเตือนสามีสักพักสายตัด มารู้อีกทีสามีถูกแทง
ร่างกายเนี่ยโอ้โหยับเยินสามีเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่บนพื้น
และหนำซ้ำสามีเธอยังถูกไม้หน้าสามตีซ้ำอีก
คือถูกแทงก็แล้วถูกตีซ้ำไปอีกแล้วคนที่ก่อเหตุ
เดินขึ้นห้องตัวเองไปอย่างใจเย็นเพราะภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่า
สังเกตรอยเท้าสิรอยเท้ามันมีรอยเท้าเปื้อนเลือดเหมือนกับเดินย้อน
กลับไปขึ้นไปที่ชั้นบนชั้นสี่ซึ่งน่าจะเป็นรอยเท้าของนายรังสิตแน่นอน
เธอบอกว่าเธอเสียใจมากที่ได้ยินทุกอย่างทุกคำที่ทะเลาะกันเธอพยายามห้ามสามีเตือนสามี
แต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหมันมาเกิดเหตุแบบนี้แล้วเธอก็ช่วยชีวิตสามีเอาไว้ไม่ได้
ตอนแรกตำรวจบอกว่าไปดูไปดูเขาไหม
คือดูเขาคิดว่าอยู่ชั้นข้างบนไม่คิดว่าเขาจะตายลงไปตายข้างล่าง
มันน่ากลัวมันน่าสงสาร
มันน่าสงสารมันน่าแบบบอกไม่ถูกอะ
มันโหดร้ายมากสำหรับพี่นะ

ค่อยบอกว่าก็ทำหูแบบไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องรับรู้อะไรสิก็ต่างคนต่างอยู่อะ
เหมือนคนมันมีปมกันแล้วอะมัน
คืออีกคนนึงมีอาวุธอีกคนนึงไม่มีอะ
คือเหมือนกับว่าลงมาเหมือนกับลงมาแบบไม่มีอะไรอะ
พี่ว่านะเหมือนกันลงมาแล้วทางนั้นก็ไม่ยอมอะ
คือเหมือนแทงเอาแทงแทงประมาณเนี้ย
สันนิษฐานนะเกินค่ะ

ปกติเขาไม่ขนาดนี้คือใจมันดำมากใจมันโหดมาก
ไม่รู้ว่าแต่ว่าพี่คิดว่ามันโหดมากสำหรับนะ
คือคนอายุหกสิบกว่าแล้วมีแรงตีคนอายุสี่สิบกว่านี่
มันไม่ธรรมดานะมันคือแค้นหนักเลยอะ
ทีนี้ค่ะสำคัญมากว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ย

ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบไปเดินไล่ดูกล้องวงจรปิด
ที่หน้าอาคารพาณิชย์ที่เกิดเหตุนะคะมีกล้องวงจรปิดนะคะ
ช่วงเวลาสามทุ่มสามสิบห้านาทีได้ภาพนี้มา
จับภาพในรังสิตกับเพื่อนผู้ชายคนนึงนะคะ
ลูกศรที่ชี้นะคะมุมภาพหน่อยนะคะยืนอยู่หน้าอาคาร
รังสิตขี่รถจักรยานยนต์ของเพื่อนที่ขี่เข้ามาออกไป
เพื่อนเดินตามออกไปคล้ายกับหลังเกิดเหตุ
นายรังสิตมีเพื่อนช่วยให้หลบหนีหรือเปล่า
ทีมข่าวก็เลยไปตามหาผู้ชายใส่เสื้อกล้ามสีดำ
คาดว่าเป็นเพื่อนของนายรังสิตตามภาพนี้นะคะ
เพื่อนบ้านอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปประมาณกิโลหนึ่ง
นี่ค่ะ นายยุทธพงศ์ศรีวรานุกูลอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
เพื่อนของนายรังสิต บอกว่าอ๋อผมคือคนในกล้องวงจรปิดจริงนั่นแหละ
แต่ผมไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขานะไม่รู้
ไม่รู้ว่าเพื่อนไปก่อเหตุอะไรมารู้แค่ว่าไปทะเลาะกับในหนุ่ม
ซึ่งคู่นี้เขาก็ทะเลาะกันเป็นปกติ
พอเข้าไปตรวจสอบที่ชั้นหนึ่งก็ตกใจมากเจอศพในหนุ่มถูกแทงนอนจมกองเลือดอยู่
ก็รีบเอาข้อมูลที่นายรังสิตขี่รถของผมขี่หนีไปเนี่ย
ผมก็รีบไปบอกตำรวจนะนายยุทธพงศ์บอกแบบนี้นะคะ
นายยุทธพงศ์บอกว่าส่วนตัวก็ไม่ได้อยากจะเข้าข้างเพื่อนนะ
แต่ตลอดระยะเวลาปีครึ่งเนี่ยเห็นในหนุ่มเมา
ไปหาเรื่องเพื่อนผมเจ็ดรอบ
เรื่องมันก็คือแค่เรื่องเหม็นบุหรี่
คือเพื่อนผมเนี่ยนายรังสิตเนี่ยชอบสูบบุรี
หนุ่มก็ชอบมาด่าแล้วด่าเรื่องนี้ตลอดเลย
มีปากเสียงรุนแรงถึงขั้นเท่าแก่อู่รถแท็กซี่
ต้องพาไปแจ้งความสองครั้งแล้ว
กะว่าแจ้งความจะได้จบอย่ามาทะเลาะกันอีก
แต่มันก็ไม่เป็นผลก็ยังทะเลาะกันเรื่อย
เหมือนกับเพื่อนผมเนี่ยถูกระรานตลอด
ยุทธพงศ์บอกนะบอกว่านายรังสิตผู้ก่อเหตุเนี่ย

แล้วเหมือนกับมีคำพูดในลักษณะที่ว่า
ถ้ายังไม่หยุดจะทำอีกจะเอาให้ถึงตาย
แบบนี้นะคะแต่ตัวนายยุทธพงศ์บอกว่า
ก็ไม่คิดนะว่าเพื่อนจะทำ
เชื่อว่าเพื่อนคงหมดความอดทนกับในหนุ่มแล้วจริง

คือว่าผู้ตายนี่อาจจะเป็นเวลาทานสุราเข้าไปแล้ว
ก็อาจจะสมองมันมันทำให้เปลี่ยนจิตไปอย่างนี้
มันก็เลยมีปัญหาขึ้นมาหลายครั้ง
กระทั่งเคยขึ้นโรงพักหลายครั้งนะก็ไก่เกลี่ย

เขาคนนี้ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
แต่เคยปารบกับคนข้างนอก
ว่าถ้ามีปัญหาเที่ยวนี้ต้องเอาให้ตาย

ถ้ามาทันก็คงไม่เกิดเหตุอย่างนี้แหละ
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเขาเกรงใจผม
เพียงแต่ใช้คำพูดทับถมกัน
อีกฝ่ายหนึ่งพูดไม่เก่งก็อาฆาตมาตรายไว้ในใจ
สักวันหนึ่งมีโอกาสก็จะเอาให้ตายเลย
เพราะโดนทำร้ายจิตใจตลอด
ทีมข่าวก็ไปที่อู่แท็กซี่ค่ะ

อยู่ท้ายซอยเพชรเกษมสี่แยกสิบนะคะ

นายสมชายวีระวงชัยอายุแปดสิบหกแล้วนะคะ

ก็บอกว่าในรังสิตกับในหนุ่มเนี่ย

ในรังสิตขับกะเช้าเป็นรถเขียวเหลือง
ในหนุ่มขับกะกลางคืนนะคะรถสีชมพู
ตอนทำงานไม่ทะเลาะกันเพราะคนละกะกันไงฮะ

แต่ช่วงนี้ช่วงโควิดสิบเก้าในหนุ่มหยุดขับแท็กซี่อยู่แต่ในห้อง
เมื่อก่อนนี้ห้องของทั้งคู่อยู่ชั้นสองชั้นเดียวกัน
แต่มีปัญหากันตลอดแล้วมันก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
คือตัวเจ้าของห้องเช่าและเป็นเจ้าของอู่แท็กซี่บอกว่า
คือตัวในหนุ่มผู้ตายเนี่ยนะเวลาเมาแล้วชอบไปหาเรื่องจริง
ชอบไปหาเรื่องผู้ก่อเหตุว่าสูบบุหรี่แล้วมันเหม็นกลิ่นมันเหม็น
ห้องไม่สะอาดห้องก็เหม็นตัวก็เหม็น
ในรังสิตผู้ก่อเหตุเขาก็เลยทนไม่ไหวอะ
ทะเลาะกันบ่อยเคยอยู่ชั้นสองชั้นเดียวกันย้ายไปชั้นสี่แทนดีกว่า
ถึงแม้ว่านายรังสิตจะย้ายไปชั้นสี่แต่ก็ยังทะเลาะกันค่ะ
วันเกิดเหตุเพื่อนข้างห้องบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกัน
แต่มันก็เป็นเสียงที่คนที่อยู่ในห้องเช่าตึกนั้นเขาได้ยินจนเคยชินไงฮะ
คู่นี้เขาทะเลาะกันบ่อยก็เลยไม่ได้มีใครสนใจอะไร
เพราะไม่มีใครคิดว่าจะถึงขั้นแทงกันตายแบบนี้
คนแทงเนี่ยนะให้คุณอยู่ชั้นสี่ไปเลยมันมีสูบบุหรี่
มันก็บอกว่าเหม็นบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เนี่ยอยู่ชั้นสี่มีเรื่องอีก
บอกว่า เหม็นบุหรี่บ้างอย่างนู้นอย่างนี้ นะ
แต่เขาเล่ากินไปก็พูดไปอย่างหนึ่งใช่ไหมไอ้คนที่ตายเนี่ยนะ
บอกว่า ตัวคุณเหม็น นะแล้วก็บุหรี่อย่างนู้นอย่างนี้พูดกันนะ
มันก็ว่าไม่มีดีแล้วก็เถียงกันก็ล่อพ่อล่อแม่กันเรื่อย
พูดจาไม่เพราะ นะมันสะสมมานานแล้ว แต่คนกินแล้วมันก็ชอบ ไอ้นู่นไอ้นี่
ชอบหาเรื่องเรื่อยนะแล้วก็อดีตมันก็ติดยาบ้าอะไรก่อนนะ
อดีตนะพูดถึงอดีตมาแต่เดี๋ยวนี้กินไม่กินไม่รู้
มันก็เบอร์อะไรกันของมันอย่างเงี้ยพูดกันพูดจาอะไรก็ไม่เคยดีอะ
เราไปว่ามันว่าชั้นสี่เขาสูบบุหรี่มันลงมาถึงชั้นสองได้ยังไงวะ
มันเลิกมันไม่ได้ขับมันขี้เกียจเพราะเมียมันบอกว่าถ้า
ชาวบ้านมันก็ไม่ตรงใจ วันหนึ่งให้มันร้อยหนึ่ง
ตอนไม่กินเหล้าก็พูดอย่างหนึ่ง กินเหล้าทีเดียวเอาแล้วเว้ย แถวนี้เขารู้หมด คุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับ ตำรวจสนบางกอกใหญ่สามารถ จับกุมตัวนายรังสิตได้แล้วนะฮะ แล้วก็ควบคุมตัวไปนะครับควบคุมตัวนายรังสิตหรือว่านายทุเรียนเนี่ย
ที่เป็นผู้ต้องหานี่นะฮะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ นี่ครับทุกผู้ชมครับจุดที่
ไปทำแผนเป็นหอพักในซอยเพชรเกษมสี่แยกสิบนะฮะ ทำแผนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับพาไปชี้จุดก่อน
เริ่มตั้งแต่ชั้นสี่หน้าห้องพักของนายรังสิตคนก่อเหตุเอง
ผู้ต้องหาเขาอ้างว่าอย่างนี้นะบอกว่าในนุ่มเนี่ยเดินขึ้นมาหาเรื่องเขา
ก่อนที่ในหนุ่มจะใช้ไม้ตีใส่เขาแต่ตีพลาดแล้วไม้หลุดมือ
เนื่องจากในหนุ่มมาเมา เขาก็เลยเอามีดแทงใส่ด้วยความโกรธ
เนื่องจากถูกหาเรื่องมาหลายครั้งแล้ว จากนั้นก็ไล่ตีแล้วก็ไล่แทงมาถึงชั้นล่าง
หนุ่มก็ล้มลงที่บันไดทางขึ้น ก็เข้าไปรัดคอแล้วก็แทงซ้ำอีก
แล้วใช้ไม้หน้าสามตีใส่อีกสองครั้งโอ้โหนี่ฮะ
นี่ผู้ต้องหาบอกอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเขาก็กลับขึ้นไป
แล้วก็เอาเสื้อผ้ามาได้ชุดหนึ่งระหว่างลงมานายรังสิตบอกว่า
ตอนที่เดินลงมาก็แน่นอนว่าก็ต้องผ่านศพเขาเพราะว่าทำร้ายเขาจนตายแล้ว
บอกผมไม่กล้ามองเลยละผมก็แบบเดินผ่านไปเลยเพราะว่ารู้สึกกลัว
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ของเพื่อนที่ชื่อเปล่าซึ่งจอดอยู่ข้างล่างเนี่ย
หลบหนีไป ก่อนที่ตำรวจจะไปจับได้ที่หัวสะพานแดงตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็คุมตัวมาทำแผนเมื่อช่วงบ่ายนะฮะ
ผู้สื่อข่าวที่ไปติดตามดูการทำแผนก็พยายามถามนายรังสิตผู้ต้องหานะครับ
ว่าสาหงสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไร ทำไมถึงแบบโอ้โห
ใส่เขาไม่ยั้งขนาดนี้นะครับ
นายรังสิตเนี่ยบอกว่าสาเหตุการลงมือเกิดจากปัญหาทะเลาะวิวาทสะสมมานาน
เขาอ้างว่าผู้ก่อเหตุผู้ตายในวันเกิดเหตุ
มาหาเรื่องเขาก่อนนะครับที่ผ่านมาเขาถูกหาเรื่องมาหกครั้งเขาจำได้
แต่ครั้งนี้โมโหจริงก็เลยตอบโต้กลับไป
ถูกไม้เนี่ยจะเอามาตีใส่ก่อนเขาก็เลยใช้มีดแทง
ทีมข่าวของเราถามว่ามันถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
รู้สึกผิดอยากขอโทษอยากอโหสิกรรมกับผู้ตายไหม
ผู้ต้องหาบอกไม่นะฮะบอกไม่ขอโทษ
ถ้าคิดจะขอโทษเนี่ยผมคงไม่ทำหรอกตั้งแต่แรก
บอกว่าไม่ขอโทษหรอกถ้าขอโทษคงไม่ทำใช่นี่
แต่ว่าทั้งหมดนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะเรื่องของพฤติกรรมในการก่อเหตุ
จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับพรุ่งนี้ พนักงานสอบสวนสนบางกอกใหญ่จะนำตัวนายรังสิตไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตลิ่งชันนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับแจ้งข้อหาเรียบร้อยนะครับ วันนี้ญาติญาติแล้วก็ภรรยาของนายหนุ่มไปรับศพนะฮะ นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสังกระจายวรวิหารนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราได้
กับนายประยงที่เป็นอาของผู้ตายนะฮะอาประยงเนี่ยอายุหกสิบสองแล้วนะครับ อาประยงบอกว่ายอมรับว่าหลานชายเนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้าจริง
แต่ไม่เคยไปหาเรื่องระรานใคร
หลังเกิดเหตุมีแต่คนเข้าข้างผู้ต้องหา
บอกว่าที่หลานชายตายก็เพราะปาก

เพราะคนตายเนี่ยพูดไม่ได้อยู่แล้ว นี่ฮะอาประยงบอกเพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจเอาเรื่องคนก่อเหตุให้ถึงที่สุดครอบครัวก็ ค่ะ
เชื่อได้ว่านายรังสิตเนี่ยจะทำไปเพราะบันดาลโทษะชั่ววูบว่าถูกมาหาเรื่องตามที่เขากล่าวอ้าง
ไปทะเลาะใครตีใครจะพูด ถ้าเมาก็จะมีเพี้ยนมีนู่นนี่คุยไปแบบคือถ้าคนไม่รู้ก็จะหาว่าเป็นนักเลงไม่ใช่ประวัติเขานี่คิดได้ไม่ไม่เคยมีตีคนฆ่าคนไม่มีครับคนตายแล้วมันจะพูดยังไงมันก็แล้วสุดแล้วแต่ละกัน
แต่ว่าถ้าบอกว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่าอะไรนี่ผม ไม่ตั้งใจฆ่าแล้วขนาดนี้แล้วก็ต้องฆ่าจากขนาดไหนอะปล่อยไปตามกฎหมายของ
บ้านเมืองแล้วกันเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเพราะว่ามันคนตายแล้วมันพูดไม่ได้จะพูดอะไรก็ได้